เกิดอะไรขึ้นกับน้องที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วคุณแม่น้องพ่อเลี้ยงของน้องทำร้ายร่างกายน้องขนาดไหนกันเนี่ย
คุณย่าก็ไปแจ้งความเพิ่มเพราะว่ามีบาดแผลที่อวัยวะเพศของน้อง
ว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า

เดี๋ยวก่อนที่มิ้วจะเล่าพี่อุ๋ยเพิ่มเติมนิดนึงดีกว่า
พี่อุ๋ยได้คุยกับคุณย่าในเปิดปากใช่ไหมคะ
ใช่คือคุณย่าคุณพ่อและมีย่าเล็กอีกคนนึงเนี่ย
โดยสรุปก็คือที่บ้านเนี่ยเขามีหลานอยู่สองคน
ก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อกับแม่ของน้องเจ้าขาเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันที่บ้านที่ชนบุรีนะ
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ปกติเขาจะมีพ่อของเขาอยู่ด้วยก็คือตานะ
ตาก็จะไม่ค่อยสบายอัลไซเมอร์แก่แล้ว
เขาจะช่วยกันดูแลอยู่บอกจะพาพ่อของเธอเนี่ยก็คือตาเนี่ย
ไปรักษา ไปอยู่แถวบางบัวทอง
หายไปสักเดือนสองเดือนย้อนกลับมาใหม่
บอกได้โรงเรียนให้เจ้าขาแล้วนะขอเอาเจ้าขาไปด้วย

แต่เอาไปแล้ว เกิดอะไร ขึ้นกับเด็กสองคนนี้ เขาไปอยู่ กับแม่แล้วแม่
ระหว่างนี้ติดต่อมาที่สามี คือความจริงเหมือนกับเขาก็ระหองระแหงอะไรกันอยู่บ้าง แม่หนูจะเอาป้า ค่ะ
สามีเขาอ้างว่าเขาก็ระแคะระคายว่าภรรยาเขามีคนใหม่หรือเปล่า
ไปไปมามาเนี่ยเขารู้ข่าวหลานสองคนนี้ไม่ใช่รู้จากตัวของแม่เด็กแจ้งมานะ
ไม่ใช่ว่ารู้ข่าวว่าเป็นคดีแจ้งมา
อบตที่ชนบุรี
ที่ได้เงินค่าเงินเกี่ยวกับทางอบตเขาดูแลเรื่องของเด็กอ่อน
เด็กหนึ่งขวบอะไรพวกนี้เด็กเล็กหนึ่งขวบสองขวบ
เนี่ยเราไม่จ่ายเงินแล้วนะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เดือนพฤษภาคม

บอกว่าเอ้า เสีย ชีวิต อะไรไม่รู้ เรื่องเลยได้รับ แจ้งว่าเอาเสียชีวิตแล้วนะ

ทำไมแม่เด็กถึงไม่บอกทั้งพ่อทั้งย่า
คุณย่าเล็กบอกโทรไปหาแม่เด็ก

พ่อเลี้ยงก็คือสามีใหม่ของเขา

ต้องเนี่ยคุยกันไปร้องไห้ไป

จะตามยังไงดีรู้แค่ว่าบ้านเขาอยู่บางบัวทอง
ก็ติดต่อไปที่สพบางบัวทอง

โรงพยาบาลเขาบอกมีอาการเรื่องของ

ความบอบช้ำเลือดออกในช่องท้อง

คุยไปคุยมายังไม่เท่าไหร่ตามเรื่องของหลานชายคนเล็ก

ได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลเด็ก
บอกว่านี่เป็นญาติของ เด็กหญิงคนนี้หรือเปล่า

คุณย่ามาโรงพยาบาลหน่อย

มันต้อง มันต้องมาที่โรงพยาบาลมันคุยกันเดี๋ยวไม่เข้าใจ

มาถึงนี่ฮะน้องเจ้าขา

ใช่ค่ะที่เล่าไปตั้งแต่ต้นว่าถ้าเกิดภายในหกเดือนนี้รักษาไม่หาย
น้องอาจจะต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิต

ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับหลาน
ทำไมไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันเลยเหรอ
เรื่องของการเสียชีวิตตามมาถึงการบาดเจ็บของน้องเจ้าขาแบบนี้ค่ะ
นี่รู้จักหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ สุดท้ายเนี่ยนะครับก็เลยไปแจ้งความกัน

สองคนที่เป็นแม่เด็กกับพ่อเลี้ยงก็ถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อหาตอนนี้ถูกคุมตัวไปแล้ว

ล่าสุดเนี่ยนะฮะ การติดตามข่าวเรื่องนี้เนี่ย
เราได้คลิปจากคุณย่าของน้องเจ้าขานะฮะ
ส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐของเรา นี่ครับทุกผู้ชมครับ
หลายท่านให้กำลังใจ แล้วก็เป็นห่วงอาการของน้องเจ้าขากันอยู่
คือด้วยความที่คลิปนี้ค่ะเหมือนน้องอาการดีขึ้น

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยดีใจ

ใช่อยากให้น้องอาการดีขึ้นทุกคนส่งกำลังใจไปไง

เก่งๆยกมือโชว์หน่อยสู้ๆยกมือโชว์หน่อยเร็ว สู้ๆสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ เออสู้ๆสู้ย่าจะไปสู้นะ
คือคุณย่าบอกดูเหมือนดีขึ้นนะแต่ยังต้องสู้ต่อนะ
ใช่ยังต้องมีการ ผ่าตัดมีอะไร อีกอะค่ะพี่อุ๋ย เก่งๆ ยกมือโชว์หน่อย ส
ไม่ใช่ว่าพ้นขีดอันตรายนะแต่มันดีขึ้นกว่าช่วงที่

นี่ฮะ คุณย่าของน้องเจ้าขาบอกว่าน้องเจ้าขายังมีอาการทรงตัวนะครับ
มีไข้ขึ้นตลอดสมองยังบวมนะฮะ
จากคลิปเนี่ยน้องก็รับรู้กับคำพูดได้บ้างมีตอบสนองบ้าง
นี่ย่าไปเรียกนะฮะบอกให้เรียกย่าเรียกย่าน้องก็
คือเรียกแต่ไม่มีเสียงอะค่ะนะ
ต้องเจาะคอดูดเสมหะทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ
นี่ย่าบอกให้ยกมือสู้น้องก็พยายามทำนะฮะ
เรียกว่าสู้สุดเหมือนกันนะฮะ
คือทางคุณหมอบอกว่าวันที่แปดกันยายนนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องสแกนสมองน้องเจ้าขาอีกครั้งนะฮะ
แล้วอาจต้องผ่าตัดนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของน้อง
ที่มาโรงพยาบาลเนี่ย สมองบวม นะ
มีเลือดออกในสมอง มีตรวจสอบล่าสุดพบร่องรอยที่
วัยวเพศกับที่ทวันหนัก ซึ่งยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
แต่คนที่เป็นแม่เนี่ยที่ถูกจับดำเนินคดีไปเนี่ย
เขาบอกลูกสาวเขาเอากระป๋องแป้งมาขูดมาทุบตามตัว
เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายอย่างพีพีเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้ทำอ่า
พีพีชอบวิ่งเล่นสนแล้วหกล้มแต่คำถามคือหกล้มเนี่ยถึงขั้นแบบ
เลือดออกในช่องท้องเลยเหรอ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ?
ลำไส้แบบคั่วลำไส้หลุดเลยเหรอ ท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อของน้องเจ้าขากับคุณย่าหรือว่าคุณย่าเล็กด้วยบอกว่าดีใจหน่อยนะวันนี้
ที่น้อง เวลานอนยังนอนในท่าไขว้ขาได้ ซึ่งเป็นท่าประจำของเด็กนะครับ
พ่อบอกว่าเห็นอาการของลูกสาวดีขึ้นทุกวันก็มีกำลังใจในการต่อสู้ทางคดีมากขึ้นกว่าเดิม
หลังจากนี้ไม่ว่าจะรักษาน้องต้องใช้เวลานานขนาดไหน
ในฐานะพ่อจะทำให้ดีที่สุด ส่วนทางคดียอมรับว่ายังมีความกังวลว่าฝั่งของแม่กับพ่อเลี้ยงจะหลุดคดี
แม้ตอนนี้จะถูกสารออกหมายจับตั้งข้อหาถูกคุมตัวไปแล้ว
คือยังไงซะก็เชื่อว่าลูกเนี่ยคงไม่ทำร้ายตัวเอง
คือเด็กจะทำร้ายตัวเองหรือจะเล่นสนจนฟันหลุดหมดปากเหรอ
คือถ้าเล่นเองแล้วเด็กเจ็บเนี่ยมันไม่ขนาดนี้หรอกพี่อุ๋ยเอาจริงพูดกันตรงนะ

พ่อบอกลูกจะบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้เลยเหรอเอากระป๋องแป้งมาถูตัวมาทุบตัวเองจนเจ็บหนักขนาดนี้เลยเหรอ
น้องพีพีจะเรียกย่าเล็กนะฮะนี่ฮะ

คือได้ข่าวเรื่องน้องพีพีตาย อ่าแล้วไปตามเรื่อง วันนั้นเจอแม่เด็กเนี่ยย่าเล็กบอกว่ามีท่าทีท่าทางพิรุธมาก แล้วยังโกหกอยู่เลยนะ โกหกบอกอ๋อ ตอนนี้เจ้าขาเหรอน้องเจ้าขาสบายดีเข้าโรงเรียนแล้ว แต่ถ้าดูตามไทม์ไลน์เนี่ค่ะ อืม ยตอนนั้นเจ้าขาเนี่ยอาการโคม่าถูกส่งเข้าโรงพยาบาลไปแล้วตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม
เหตุการณ์ไทม์ไลน์แบบเนี้ยแต่เขารู้เรื่องพีพีก่อนพีพีเสียชีวิต พอไปตามเรื่องพีพีเจอแม่เด็กถามถึงเจ้าขาพี่สาวของพีพี แม่ของเด็กยังบอกอ๋อสบายดีเข้าโรงเรียนแล้วความจริงโคม่าอยู่แล้วนะฮะไม่รู้ใครทำร้าย แล้วยังบอกอีกว่าโอ้โหนี่ทำงานกะดึกนะไม่ต้องห่วง เค่ะ อืมลิกเรียนมาเนี่ยมีพยาบาลดูแลเจ้าขา ตอนนั้นคุณย่าเล็กบอกก็ยังแอบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาเอาเงินมาจากไหน
กเออแต่ก็ดีไม่เป็นไรเออก็แสดงว่าหลานสาวก็ก็อยู่สบายดี ในส่วนคดีของน้องพีพีเนี่ยคุณย่าเล็กยอมรับว่าติดใจสงสัย เรื่องผลชันสูตรที่มีเลือดออกในช่องท้อง แสดงว่าต้องเสียชีวิตอย่างไม่ปกติ แล้วที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็มีกันอยู่แค่ สามคนนะคือแม่แท้ๆมีพ่อเลี้ยง แล้วผู้ใหญ่อีกคนนึงก็คือตาของเด็กซึ่งแก่แล้วคือป่วยมอง
ก็ไม่เห็นอัลไซเมอร์ แล้วใครจะทำเด็ก มีอยู่แค่สามคน ถ้าไม่ใช่แม่ก็ต้องพ่อเลี้ยง เมื่อวานครบหนึ่งร้อยวันการเสียชีวิตของน้องพีพีนะฮะ หลานชายคนเล็กวัยแค่สองขวบทางครอบครัวก็ไปทำบุญให้กับน้องพีพีคุณย่าเล็กบอกว่าแม้จะลำบากที่ต้องเดินทางมาติดตามคดีที่โรงพักบ้านอยู่ชลบุรีต้องมาตามคดีที่บางบัวทองนนทบุรีแต่จะอดทนจะต่อสู้ เพื่อความ

แล้วน้องอยู่ไหนตอนนี้น้องไปโรงเรียนนี่คือหลานสะใภ้ตอบมา น้าก็ย้อนถามว่าแล้วแกเข้ากะไหนทำงานน่ะ หนูเข้ากะดึก น้าก็ถามต่อว่าแล้วเข้ากะดึกตอนเย็นน้องเลิกเรียนมาน้องอยู่กับใคร น้องอยู่กับพยาบาลเราก็คิดมุมบวกเพราะไม่คิดว่าหลานสะใภ้จะทำอะไรแบบขนาดนี้ไงในห้องนั้นจะมีใคร แล้วคนที่น้าดูข่าวใช่ไหมคนละแวกรอบข้างนั้นนะเขาก็ให้ปากคำเหมือนกันหมดเพราะเด็กไม่เคยออกจากห้องไปไหนเลย ก็มีแต่บุคคลใน
เท่านั้นที่ทำน้อง ถ้าเขาสองคนไม่ทำแล้วใครทำล่ะให้ข่าวว่าน้องกระป๋องแป้งทำตัวเองนู่นนี่นั่นคงไม่น่าใช่มั้ง ฟันน้องหลุดหมดนะคะฟันน้องหลุดทั้งล่างทั้งบน
นอกจากคุณย่าเล็กแล้วนะครับวันนี้ตำรวจสภ.บางบัวทองนะฮะได้เรียกบุคคลมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับคือประธานนิติบุคคลบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งนะซึ่งเป็นที่พักของแม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยง ที่อยู่กับเด็กนะครับ ซึ่งทางประธานนิติบุคคลบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ บอกว่าช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากลูกบ้าน ว่าได้ยินเสียงเด็กร้องมาจากชั้นห้า
พอไปดูก็เจอคนอยู่ในห้อง๓คนคือพ่อเลี้ยงกับแม่แล้วก็น้องเจ้าขาตอนนั้นเห็นเด็กเนี่ยคือน้องเจ้าขานะฮะมีรอยบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายก็ถามว่าเออเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กร้องทุกวันพ่อเลี้ยงบอกว่าน้องเป็นไข้น้องเป็นไข้แล้วทำร้ายตัวเอง

เด็กคนเดียว ครับ ผู้หญิงครับเด็กเด็กเล็กผู้หญิงอะ คนเดียว ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชายไม่เห็น ใช่ครับ ไม่เห็นใช่ไหม มีมีอาการบาดเจ็บมีอะไรไหม มีเขียวเขียวตรงหน้าแหละครับผมครับ ใช่ครับ กูจำไม่ได้ครับ กะปลายปลายกรกฎา ใช่ครับผมครับ ตรงหน้านะ วันนั้นวันที่เท่าไหร่ เหรอ ปลายกรกฎา อ๋อเห็น
เขียวเลย ใช่ครับก็เลยถามว่าทำไมให้
ทำให้ลูกร้องไห้ทุกวันเลยมันเป็นไข้ครับ

มันเป็นไข้ทำร้ายตัวเองก็พูดไปใช่
ครับครับ นี่บอกเป็นไข้แล้วทำร้ายตัวเอง
คือ คุณพ่อของน้องเจ้าขาที่ผมคุยด้วยวันนี้เนี่ย คุณพ่อของน้องพีพีด้วย
เชื่อว่า ฝีมือที่ที่ลูกต้องเสียชีวิตแล้วก็เจ็บหนักเนี่ย
เป็นเพราะ พ่อเลี้ยงหรือเปล่า อันนี้คุณพ่อตามการสันนิษฐานของคุณพ่อนะ
ผู้ต้องหาก็ปฏิเสธทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คุณพ่อมองว่าอย่างนี้มองว่า พออดีตภรรยาเขาเนี่ย แยกทางกับเขาหย่ากันแล้วก็ไปอยู่ด้วยเนี่ย
แต่ยังหึงหวงเขา เขาที่เป็นอดีตสามีหรือเปล่าก็เลยไปลงที่เด็ก
เพราะว่ามีลูกสองคนลูกติดสองคนไปด้วย แล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยบอกไม่ตรงกันสักอย่าง
อย่างเจ้าขาเนี่ยตอนที่พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วทิ้งเอาไว้
เขาต้องมาตามหาพ่อหาย่าเนี่ยนะที่อยู่ที่ชนบุรีเนี่ย
อ้างว่าเด็กเอากระป๋องแป้งมาตีมาทุบมาถูตัวเอง
บอกกับทาง ประธานนิติของที่พัก บอกเด็กเป็นไข้แล้วทำร้ายตัวเอง
อย่างพีพีเนี่ย ตอนที่พาเด็กไปโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิต
มีบาดแผลตามร่างกายเล็กน้อยที่ ตำรวจเข้ามาชนะสูตรตอนแรกคือน้องน้องพี เป็นแบบ แบบเสียสละให้พี่ สาว คนเดียว ค่ะ
ว่าเนี่ยเด็กเสียชีวิตแต่มันมีร่องรอยบาดแผล
ตำรวจบอกเห็นแล้วมีบาดแผลตามร่างกายเล็กน้อย
แต่บาดแผลข้างนอกเนี่ยมันบ่งบอกหรือระบุไปถึงไม่ได้ว่า
เกิดจากการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แต่มันมีลักษณะของเลือดออกในช่องท้อง

ทีแรกแม่เขาเนี่ยแม่เขาเป็นมุสลิมนะฮะ

ตำรวจสพบางบัวทองบอกก็พยายามพูดพยายามคุย
จนส่งไปชนะสูตรเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรแล้วผลออกมาตอนนี้ล่ะ

ซึ่งตอนนั้นแม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยงบอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพบังบัวทองท่านภูมิกับบอก

พีพีเนี่ย วิ่งสนชอบวิ่งสนวิ่งเล่น
แล้วต้องสนขนาดไหนถึงคั่วลำไส้หลุดแล้วเสียชีวิตเหรอคะ?
นี่ไง ซึ่งภูมิกับการสพบังบัวทองยืนยันว่า
คดีนี้ไม่หลุดแน่ไม่หลุดคดีแน่
แม้ผู้ต้องหาจะปฏิเสธทั้งคู่ แต่โดยพฤติกรรมเนี่ย
เด็กอยู่กับผู้ใหญ่ สองคนแบบนี้ ใช่ค่ะ
ใครจะไปทำร้าย ท่านผู้ชมฮะ ค่ะ
เรื่องนี้นะฮะเรื่องบาดแผลของน้องเจ้าขานะครับ
แม่ของเด็กกับพ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ได้ทำ
น้องเอากระป๋องแป้งมาทุบมาขูดมาถูตามตัวเอง

รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับคุณหมอหมูนะฮะ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมสวนะครับบอกว่าเรื่องบาดแผล
หรือว่าการมีร่องลอยเกี่ยวกับการกระทำหรือว่าล่วงละเมิดในตัวของเด็กเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะตอบได้ชัดเจนกว่าคำพูดก็คือผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลนี้จะสามารถระบุได้เลยว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กเกิดจากอะไร
ถูกอะไรกระแทก อะไรทำให้เป็นแผลขนาดนี้
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเด็กทำตัวเองเด็กอายุสามขวบ
คงไม่สามารถทำร้ายตัวเองจนบาดเจ็บหนักขนาดนี้ได้
ถ้าจะอ้างเป็นอุบัติเหตุ คุณหมอหมูบอกว่าฟังไม่ขึ้น
คือถ้าจะบอกเป็นอุบัติเหตุอย่างอื่นจะฟังขึ้นกว่าว่าเด็กทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าไม่อยากไม่รู้จะเชื่อยังไงดีอะ

ส่วนทางด้านคดีความนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ย
ยังไม่ได้ให้ทางทีมทนายของคุณย่าและคุณพ่อน้องเจ้าขาดูสำนวนทั้งหมดนะครับ
แต่คดีแน่นอนว่าแยกออกเป็นสองคดี
หนึ่งก็คือคดีการเสียชีวิตของน้องพีพี

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายกับแม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยง
คดีของน้องเจ้าขาตำรวจแจ้งข้อหากับแม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยง
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้ผลตรวจสอบเพิ่มเติมที่พบร่องลอยนะที่อวัยวเพศกับทวันหนักของน้องเจ้าขา
ข้อหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยคุณย่าไปแจ้งความเพิ่มเมื่อวานนะครับ
เดี๋ยวต้องรอให้พนักงานสอบสวน สอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบผลการตรวจหรือว่าร่องรอยจากแพทย์เนี่ยอย่างละเอียดเพิ่มเติมก่อน ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีความชัดเจนก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มกับผู้ต้องหา
คุณผู้ชมส่งข้อความมาใช้คำนี้เลยพี่อุ๋ยบอกข่าวนี้ดูแล้วเนี่ยใจจะขาดใจจะขาดจริงๆสงสารเด็ก
น้องพีพีเสียชีวิตน้องเจ้าขาต้องมาบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือหนึ่งส่งกำลังใจไปให้น้องเจ้าขา
ให้น้องหายไวให้น้องกำลังใจดีแล้วก็ส่งไปที่ทางตำรวจว่าตำรวจคะเร็วหน่อยเดินเรื่องเร็วหน่อย
คือคุณย่าของน้องเจ้าขาน้องพีพีบอกว่าคดีนี้เนี่ย คือนอกจากกลัวหลุดคดีแล้วเนี่ยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยย่าบอกอยากให้คดีไปถึงที่สุดเนี่ยคือให้คนที่ทำหลานเนี่ยถูกประหารชีวิต
ค่ะก็ขอให้โดนโทษที่หนักที่สุดก็แล้วกันนะคะ